รักกันราบรื่นอะไรเงี้ยค่ะ

กลายเป็นอีกหนึ่งความหวังและศรัทธาของพี่น้องประชาชน
เพราะเชื่อว่านี่คือพระตรีมูรติ
ที่ดนบันดาลให้ความรักราบรื่น
สมหวังดังปรารถนายิ่งใกล้วันวาเลนไทย
ยิ่งมีคนมาขอพรไม่ขาดสาย
ว่ามาที่นี่แล้วมาขอความรักก็เลยลองมาดู

ก็ได้คบมาสักพักหนึ่งก็เลยลองมาดู
ขอให้รักกันราบลื่นอะไรอย่างนี้ครับรักกันนาน
ด้านอาจารย์สิริพฤษเหล่ามานะเจริญ
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี
ย้ำชัดอย่างหนักแน่นพร้อมอธิบายว่า
ลักษณะของเทวรูปที่ประทับยืนอยู่นั้นไม่ใช่พระตรีมูรติ
ตรงที่ตั้งอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ถ้าตามหลัก iconography อันนี้เรียกว่าพระ พระศิวะปัญจมุขี
ก็คือพระศิวะที่มีห้าพระพักตร์ห้าหน้า หรือ พระสทาศิวะ
คือพระศิวะในรูปสูงสุด
พระตรีมูรติเนี่ยคือการแสดงภาพการแสดงพระองค์ร่วมกันของเทพสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูสามองค์
คือพระศิวะหรือพระอิศวร พระวิศนุหรือพระนารายณ์นะครับ
แล้วก็พระพรหมปรากฏกายมาพร้อมกันสามองค์
จะไม่รวมจะไม่รวมอยู่ในร่างเดียวกัน
หรือถ้ารวมอยู่ในร่างเดียวกันเนี่ยก็จะต้องเป็นพระศิวะอยู่ตรงกลาง
แล้วตรงบริเวณเอวของพระศิวะเนี่ย
ก็จะมีพระพรมกับพระนารายยื่นออกมาสองข้าง
อันนั้นเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระศิวะเอกบาท
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเทวรูปที่ประทับยืน
บริเวณลานเซ็นทรัลเวิลด์นั้นไม่ใช่พระตรีมูรติ
คำถามคือว่าแล้วพระตรีมูรติองค์จริงอยู่ที่ไหน
ตามผมมาหาคำตอบพร้อมกันต่อเลยครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่คนเชื่อกันว่าคือพระตรีมูรติองค์จริง
อยู่บริเวณด้านหน้าตึกเอ็มพลายทาวเวอร์ย่านสาธรณ์
แต่อาจารย์สิริพฤษนักวิชาการ
เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี

และที่สำคัญพระตรีมูรติไม่ใช่เทพเจ้าแห่งความรัก
พระตรีมูรติเป็นการเป็นการปรากฏกายเพื่อที่แสดงภาวะทั้ง
สามนะครับก็คือการสร้างการทำลงรักษาและก็การทำลาย
เทพกรของพรามฮินดู

พออังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ
คนอังกฤษเนี่ยเขาก็มาศึกษาเรื่องศาสนาพรามฮินดู
แล้วเขาก็ค้นค้นพบคำว่าพระตรีมูรติ
เขาเอาความคิดในศาสนาคริสต์
คือหลักตรีเอกานุภาพ Trinity
มาจับว่าพระบุตรพระจิตพระบิดาคือองค์เดียวกัน
เลยทำให้พระตรีมุรติของของพราหมณ์ฮินดู

คือคือการปรากฏกายสาม สามองค์พร้อมกัน

ก็ต้องแยกออกมาจากเอวของพระศิวะ
ภาพที่เรามักจะเห็นผู้คนจำนวนไม่น้อย

ตามความเชื่อของศาสนาพรามและฮินดู

กลายเป็นภาพคุ้นชินในสังคมไทยไปแล้วนะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือเราทุกคนควรจะต้องรู้
ที่มาที่ไปของเทพแต่ละองค์อย่างถูกต้อง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน